ความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองในช่วงโค้งสุดท้ายของการเลือกตั้งนะครับ
นอกจากนโยบายหาเสียงของแต่ละพักแล้ว
ข้อมูลข่าวสารต่างที่ออกมาโจมตีกันก็มีมากมายเหลือเกินนะครับ

เกี่ยวกับข้อมูลของกองทัพที่ถูกโยงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ก็ทำให้ต้องมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะครับ

เนื้อหาของเอกสารที่อ้างว่าหลุดออกมาจากกองทัพภาคที่หนึ่ง
โดยระบุว่าเป็นเอกสารลับถึงหน่วยงานในสังกัด
แลกเปลี่ยนข่าวสารการเลือกตั้งปี สองพันห้า
ของกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย
กองทัพภาคที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่
โดยให้สรุปผลการประเมินการเลือกตั้งในแต่ละพื้นที่ที่รับผิดชอบ
ที่มีพื้นที่ช่วงชิงระหว่างพักพลังประชารัฐและพักอื่น
ถูกตั้งคำถามว่าใช่ของจริงหรือไม่
ซึ่งผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
บอกว่าต้องไปตรวจสอบดูความหมายในเอกสารก่อน

และคำยืนยันจากผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
บอกว่าเอกสารนี้เป็นเอกสารปลอม
ซึ่งผลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
ได้สั่งการให้หน่วยที่ได้รับผลกระทบ
แจ้งความดำเนินคดีกับเพจดังกล่าวแล้ว
ขณะที่ทางกองทัพบกออกมาชี้แจงเพิ่มเติม
ว่านี่ไม่ใช่เอกสารจริงของทางราชการ
เพราะมีหลายจุดในภาพถ่ายเอกสาร

และรูปแบบข้อกำหนดของหนังสือราชการ
ส่วนพักพลังประชารัฐซึ่งถูกพาดพิงว่ามีทหารสนับสนุน
นางสาวธัญญาวงโอภาษีหรือมาดามเดีย

ยืนยันทหารไม่เกี่ยวข้องกับพักพลังประชารัฐ
และที่ผ่านมาภายในพักก็ไม่เคยเจอ
หรือทำงานร่วมกับผู้แทนจากกองทัพด้วย
ในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนจะถึงการเลือกตั้ง
ข้อมูลข่าวสารที่ออกมามีทั้งจริงและเท็จ

ภาระจึงตกอยู่กับประชาชน
ที่ต้องพิจารณาในการเลือกตัดสินใจ
ในทุกข่าวสารว่าจะเชื่อถือได้หรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน